มาดูประเด็นเรื่องของการศึกษากันหน่อยนะคะ

เพราะว่าอาจจะมีนักศึกษาเกือบ สองพัน คน

ก็เป็นปัญหาภายในของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมธิราชนะคะ
ซึ่งทางนายกสภามหาวิทยาลัยก็กังวลมากว่า
นักศึกษาจะไม่สามารถสำเร็จการศึกษาได้
รวมถึงบอกว่าเคยยื่นเรื่องไปที่กระทรวงศึกษาธิการแล้ว
ในเรื่องของการแต่งตั้งคณะกรรมการแบบเร่งด่วน
แต่ตอนนี้เรื่องยังเงียบอยู่ค่ะ
นายองค์การอินทรำพันธ์นายกสภามหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชบอกว่า
ตอนนี้รู้สึกเป็นกังวลมากสำหรับกรณีที่ทางมหาวิทยาลัยเนี่ย
ไม่สามารถอนุมัติวุฒิสำเร็จการศึกษาให้แก่นักศึกษา
ระดับประกาศนียบัตรบัณฑิตปริญญาตรีแล้วก็ปริญญาโท
รวมจำนวน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ คนได้
หลังจากกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิของสภามหาวิทยาลัยลาออกไปเกือบทั้งหมดค่ะ
ถึงแม้ว่ามหาวิทยาลัยเองจะเคยยื่นหนังสือถึงกระทรวงศึกษาธิการ
เพื่อขออนุเคราะห์เร่งรัดแต่งตั้งกรรมการชุดใหม่
แต่จนถึงขณะนี้เรื่องก็ยังคงเงียบอยู่
ถ้ามาดูขั้นตอนการยื่นคำร้องขอสำเร็จการศึกษา
จำเป็นต้องได้รับการพิจารณาอนุมัติให้สำเร็จการศึกษา
จากสภามหาวิทยาลัยโดยด่วนค่ะ
โดยผู้สำเร็จการศึกษานิติศาสตร์บัณฑิตจำนวน สิบเจ็ด คน
ต้องใช้เอกสารรับรองการสำเร็จการศึกษา
ไปแสดงต่อสภาธนายความภายในวันที่ สิบห้า มิถุนายนนี้
ซึ่งเป็นวันสุดท้ายที่สภาธนายความผ่อนผัน
ให้ผู้เข้าอบรมวิชาว่าความรุ่นที่ สี่สิบแปด
นำหลักฐานการอนุมัติการสำเร็จการศึกษาไปแสดง
ไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยสิบเจ็ดคนนี้จะถูกริบค่าสมัคร
แล้วก็เสียสิทธิ์ในการเข้าอบรมด้วยนะคะ
ส่วนประเด็นเรื่องการลาออกของคณะกรรมการสภา
มหาวิทยาลัยเนี่ยเป็นประเด็นปัญหาความเข้าใจผิดที่ยืดเยื้อ
ซึ่งตามพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยสุโขทัย
ธรรมาธิราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด มาตรา สิบสาม
ได้กำหนดองค์ประกอบสภามศทประกอบไปด้วย

กรรมการสภามหาวิทยาลัยผู้ทรงคุณวุฒิจำนวนไม่น้อยกว่า สี่ คน

ก็เลยกลายเป็นเหตุที่ทำให้ไม่สามารถอนุมัติการสำเร็จการศึกษาครั้งนี้ได้ค่ะ